พรุ่งนี้ค่ะ เส้นทางเศรษฐีรอเราอยู่ด้านหน้าค่ะ
พรุ่งนี้เป็นวันรวยค่ะดังนั้นบันเทิงไทยรัฐเลยชี้ช่องทางค่ะ
ชี้ช่องทางให้เอาไปคิดตัวเลขกันนะคะ
เริ่มกันที่คนแรกนะคะคุณนุษย์วิลาวันค่ะ
นี่ก็ลูกทุ่งชื่อดังปังสุดฤทธิ์ค่ะ
นี่น้องอ้อมใจของเราเขาเคยไปเปิดกลุ่มพาเขามาแล้วประกบทุก
อ้อมใจบันเทิงไทยรัฐไปเปิดกันถึงเครื่องรางของขลังในห้องพระเขาเลยคุณผู้ชม
แล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้สาวนุษย์ก็โทรศัพท์หาอ้อมใจ

เห็นภาพบรรยากาศตามคลิปเลยคุณผู้ชมบอกเลยขนลุกนะคะ
เพราะว่าเต็มไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เธอเคารพนับถือมากมายค่ะ
รวมไปถึงนะคะมีภาพของแม่พึ่งพุ่มพวงนะคะ
แล้วก็แม่ฮันนี่เสียงอีสานด้วย
ดังนั้นค่ะสาวนุษย์ก็เลยบอกอ้อมใจว่า

เด้ออาจจะเป็นเลขเอียงไปเบิงเด้อค่ะ
คุณผู้ชมถกเถียงกันอยู่นะคะ
สองศูนย์เก้าเมื่อสักครู่บางคนก็ว่าเป็นหก

ว่าเป็นสองศูนย์เก้าอันนี้ถ้าสายตาเชอรี่นะ
ใช่แต่มันก็อาจจะเป็นแปดหรือเป็นหกก็ได้

ปฏิโทปฏิทังกะละมังมอหาย
เพิ่มมาหลายตัวเนี่ยคิดไม่ออกเหมือนกันนะคิดว่าถูกเหมือนกันนะ
เจ้ามีอยู่บ่มีอยู่บ่จ้ะ
มีจ้าโค้งสุดท้ายแต่บ่ท้ายสุด